คุณผู้ชมฮะต่อเนื่องแหละครับสำหรับการช่วยเหลือกำลังพลจากเรือหลวงสุโขทัยนะ
แล้วก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้เจ็ดสิบห้านายแล้วใช่ไหมครับ
มีทั้งที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทั้งที่ปลอดภัยนะครับ
เมื่อวานจำนวนกำลังพล ห้าสิบสี่ นายที่ปลอดภัย
ได้กลับสู่อ้อมกอดของฐานทัพเรือที่สัตหีบแล้ว
โดยมีครอบครัวมารอรับนะครับ
โดยเมื่อคืนนี้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้ประชาการกองเรือยุทธการ
ได้มาต้อนรับกำลังพลทั้ง ห้าสิบสี่ นายที่เดินทางด้วยรถบัสสองคัน
กลับฐานนะครับก่อนจะพาทุกคนไปถวายพวงมาลัย

อันเป็นที่เคารพสัทธาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทหารเรือทุกนายนะครับ
ก็ท่ามกลางความดีใจของครอบครัว
ที่มารอรับลูกหลานกลับบ้านนะครับ
พลเรือเอกอดุงบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ฟังบอกว่าตั้งแต่ประจำการอยู่ในเรือนานนับสิบปี
ยังไม่เจอคลื่นยักษ์ที่มีความรุนแรงแบบนี้มาก่อนเลยคุณ
คือระดับผู้บังคับบัญชาเรือบอกแบบนี้

ผมล่องเรือเดินทะเลเดินมหาสมุทรมาสิบปี
ไม่เคยเจอคลื่นใหญ่ขนาดนี้ที่จะสามารถซัดเรือหลวงได้อับปางนะครับ
เบื้องต้นเมื่อวานหลังจากที่กำลังพล
กลับมาที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วนะครับ
ก็มีเพื่อนกำลังพลที่อยู่ที่ฐานทัพเรือนะคุณ
ก็มาต้อนรับดีใจสวมกอดกันนะครับ
รวมถึงในส่วนของคนในครอบครัวนะคุณ
มารอนะคุณมารอตั้งแต่ช่วงเย็น
เพราะว่ารถบัตรที่นำกำลังพลทั้งห้าสิบสี่นายมาถึงกี่โมงรู้ไหมฮะ

เที่ยงคืนกว่าแต่นี่ครอบครัวเนี่ย
ยืนรอด้วยใจจดใจจ่อและ ท้ายที่สุดก็มาเจอหน้ากันโผล่เข้ากอดกันแบบนี้นะครับใช่ ค่ะ
ทางผู้บังคับบัญชาได้มอบเงินบำรุงขวัญ
แล้วก็ให้พบหน้าครอบครัวที่มารอรับกลับบ้านด้วย
ขณะที่การค้นหาผู้สูญหายยังคงดำเนินการต่อเป็นวันที่สองนะครับ
ผู้ประสบภัยนะคุณนะสรุปมาจากกองทัพเรือนะฮะ
มีทหารอยู่ในเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นาย
จากตัวเลขเดิม หนึ่งร้อยหก นาย

อีกหนึ่งนายลากิจครับ
ทำให้ไม่ได้ขึ้นเรือสรุปแล้วมีกำลังพลอยู่บนเรือหนึ่งร้อยห้านาย
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้รวม เจ็ดสิบห้า นาย
ยังคงเหลือผู้สูญหาย สามสิบ นายนะครับ
เล่าภารกิจในช่วงเช้านี้หน่อยนะครับ
เพราะคุณผู้ชมก็ได้เห็นนะครับว่า
เรือหลวงกระบุรีจอดเทียบท่าอยู่และเตรียมพร้อม
ในการที่จะออกค้นหาผู้สูญหายต่อนะครับ
โดยผู้บังคับการเรือหลวงกระบุรีนะฮะ
นาวาโทไกรพิษกรวีปภาวิทย์นะฮะ
เปิดเผยว่าก่อนจะนำเรือหลวงกระบุรีออกไปค้นหาผู้สูญหายอีกสามสิบนายนะครับ
ช่วงเช้าได้มีเจ้าหน้าที่ตรวจดูสภาพเรือแล้วก็ใบจักรรวมถึงหางเสือ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางเรือหลวงกะบุรีมีน้ำเข้าไปในอุปกรณ์บางอย่าง
ก็เลยมีการประสานกรมอู่ทหารเรือมาช่วยตรวจสอบนะครับ
รวมถึงตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ต่างไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด
อันไหนที่เกิดข้อผิดพลาดก็ต้องเตรียมการในการซ่อมแซมแก้ไขนะครับ
แล้วก็มีการลำเลียงเสบียงอาหารน้ำดื่ม
ที่จะทำให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่องด้วย
อันนี้เป็นช่วงสายที่ผ่านมานะที่เรือหลวงกระบุรีมีความพร้อม

ใช่ค่ะทีนี้ภารกิจในการค้นหาอย่างที่บอกค่ะ
ว่ากองทัพเรือเองก็มีการสั่งการนะให้เรือหลวงอ่างทองเนี่ยเป็นเรือบัญชาการ
แล้วก็จะมีเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงกระบุรี
แล้วก็เรือหลวงนเลสวนเดินทางมาถึงร่วมปฏิบัติการ
แล้วนอกจากนั้นคุณผู้ชมยังมีอากาศยานปราบเรือดำน้ำ
ที่อยู่กับเรือหลวงอ่างทอง รวมถึงมีเครื่องบินดอเนียด้วยนะคะ ใช่ครับ
การค้นหายังคงค้นหาในรัศมี สามสิบคูณสามสิบ ตารางไมล์
แต่วันนี้จะมีการขยับศูนย์กลางค้นหาตามกระแสน้ำและกระแสลม
อยู่บริเวณด้านล่างจากจุดที่เรือจมไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ ไมล์
ก็พื้นที่ค้นหาวันนี้จะครอบคลุมจังหวัดประจวบคิริขัน

ทีนี้ข้อมูลที่สำคัญก็คือคลื่นลมในทะเลและกระแสลมเบาลงนะครับ
ทำให้ยังคงมีความหวังว่าจะเจอผู้สูญหาย
สถิติแล้วสามารถลอยคอในน้ำได้สามวัน
เพราะจากการประเมินน้ำในตอนนี้เป็นน้ำอุ่นไม่ได้เย็นมาก
ถ้ายังมีแรงก็มีสติและมีสติก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ
ทีนี้เมื่อเราถามนะถึงโอกาสนะครับ
ถามกับทางด้านผู้บังคับการเรือหลวงกระบุรีนะฮะ
ถึงโอกาสมากกว่าสามวันเป็นไปได้ไหม
นาวาโทไกรพิษบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้
เอาจริงคือก็ต้องลุ้นนะเพราะว่าวันนี้เป็นภารกิจการค้นหาวันที่สอง
แล้วก็ยังรอลุ้นว่าเอ๊ะสำหรับกำลังพลที่ลอยคออยู่ในทะเล
คือหวังใจว่าให้มีชูชีพ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะรู้ข่าวมาแหละว่า
ชูชีพเนี่ยสุดท้ายอาจจะไม่ได้มีครบทุกคน ใช่ครับ
มีชูชีพประมาณเจ็ดสิบตัวแต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นร้อยอะ

สมมุติมีชูชีพตัวเดียวมีคนสวมใส่คนเดียว
แต่ว่าเพื่อนสามารถที่จะเกาะลอยได้อีกห้าคน
หรือเกาะเป็นวงกลมเป็นแพร่ก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้
คือเขาใช้ลักษณะที่ว่าเกาะเป็นวงเป็นแพร่
เขาจะให้ตำแหน่งคนที่มีชูชีพกระจายอยู่สามมุม

เวลาที่ลงน้ำเนี่ยก็คือลงไปพร้อมกันเกาะเป็นวงกลม
จะได้ไม่โดนคลื่นซัดแล้วก็แตกกระจัดกระจายไป
แต่มีความคาดหวังว่ากำลังพลที่เกาะอยู่แบบนั้นจะไม่หมดแรง
ใช่ นะฮะคุณผู้ชมฮะต้องรอนะในการติดตามปฏิบัติภารกิจนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ